สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
จะเจอกับเราสองคนค่ะเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ
ใช่ค่ะวันนี้โอ้โหข่าวมากเลยทีเดียวนะคะ

แต่ก่อนจะไปเพลียกับข่าวอะไรต่าง

ไปยิ้มกันให้หายเพลียกันดีกว่านะคะ
กับท่านนายกไปกันที่คอรมอลเลย

นี้นะคะเพราะว่าทัพดาราดังค่ะ

โฟตี้เอทพี่ตั๊กมายุราแล้วก็คุณบอยทะกลเกียรตินะคะ
เข้ารับมอบเกียรติบัติในฐานะที่เผยแพร่ผลงานให้กับรัฐบาล
แล้วก็เป็นพิธีกรรายการเดินหน้าประเทศไทยด้วยค่ะ
นักแสดงมีโอกาสได้เข้าเยี่ยมชมห้องประชุมคณะรัฐมนตรี
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองของพวกเขาแล้วนะคะ
หลังจากที่นักแสดงเรื่องบุภเพสันนิวาสเคยมากันแล้ว
ธนพัฒน์แล้วก็บีน้ำทิพย์เองก็บอกเพียงสั้นค่ะว่าตื่นเต้นมากเลย
แล้วก็บางช่วงบางตอนเนี่ยยังมีการแซวในที่ประชุมด้วยนะคะ
แซวคอรมอด้วยว่าเหนื่อยไหมคะ
อะยังไงคุณผู้ชมก็สามารถติดตามชมภาพบรรยากาศดาราบุกทำเนียบรัฐบาลได้เต็มๆนะฮะ
พร้อมกับคำสัมภาษณ์ความรู้สึกจากปากพวกเขาได้อีกครั้งในบันเทิงไทยรัฐ
เย็นนี้ห้าโมงสี่สิบห้านาทีนะจ๊ะ
ก็รอชมภาพกันเต็มนะคะสวยหล่อบุกธรรมเนียบนะคะคุณผู้ชมค่ะ